ความพร้อมของทีมชาติไทยเดินทางไปถึงที่จอร์เจียเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะแข่งขันกับทางเจ้าถิ่นในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินของฟีฟ่า
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ดูกันนะครับ
ในวันพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่มอย่าลืมติดตามนะครับ
หลังเดินทางไปถึงเนี่ยทำนักเตะไทยนะครับ
ก็ลงซ้อมนะครับท่ามกลางอากาศ

น่าจะพอทนกันได้อยู่แต่บางคนเนี่ยเห็นเลยนะครับว่ามีใส่ถุงมือด้วยนะครับ
เฟฟร่างกายหน่อยเพราะว่าถ้าอากาศมันเปลี่ยนมีโอกาสจะเป็นไข้ได้เหมือนกัน
การอบอุ่นร่างกายมีความจำเป็นมากนะครับในเกมแบบนี้
เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ชินอากาศหนาวแล้ว
แต่เรื่องของเวลาไม่ต้องปรับเท่าไหร่เพราะว่ามันห่างแค่สามชั่วโมงนะครับ
มาโนโพลกิ้งก็บอกว่ามีเวลาหนึ่งวันในการที่จะซ้อม
ก็คือวันนี้นะครับดีภาพซ้อมเมื่อวาน
ก็คงต้องพร้อมในสถานการณ์ที่เราไปในมุมที่นักเตะหน้าใหม่ผสมไปด้วยนะครับ
ก็ศึกษาการเล่นของจอร์เจียไปวิธีการเล่นแบบไหนจะเหมาะสมในการเจอกับเขา
แล้วก็จอร์เจียเป็นทีมที่คุณภาพแต่ก็มั่นใจในตัวนักเตะทีมชาติไทยว่าก็มีคุณภาพไม่แตกต่างเหมือนกัน